อันนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ที่พัทธลุงนะคะ
ที่มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วเอาผ้าขาวม้าปิดบังใบหน้า
ลงมาจากรถแล้วก็ไปยิงคนที่บ้านเสียชีวิตไปหนึ่ง

แต่ว่าไปมาตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้
มันอาจจะไปเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับอีกคดีหนึ่ง
ที่มีนายโกเต๊ะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตที่คอกหมู
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คนที่บาดเจ็บเคยถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำในคดีก่อนหน้านี้
ก็เลยไม่รู้ว่ามันไปเกี่ยวยงเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง

คนร้ายเอาผ้าขาวม้าปิดบังใบหน้ามาเลยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วบุกยิงนายนิสาโรธจันทองอายุสี่สิบเจ็ดปีจนเสียชีวิต
และนายโสพลสุวรรณจำรูนหรือในบอยอายุสามสิบสี่ปีหลานชาย

บ้านเลขที่ สามสิบสองทับหนึ่ง ตำบลนาท่อม อำเภอเมืองพัทลุง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวาน
จากการสอบถามนะคะได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ

ระหว่างที่นายโสพลขับรถกระบะกลับจากไปตัดย่าเลี้ยงวัว

คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามมาค่ะ
คนซ้อนเนี่ยใช้ผ้าขาวม้าคลุมหัว
แล้วก็ใช้ปืนยิงนายโสพลที่กำลังเดินลงจากรถกระบะจนล้มลง
จากนั้นนะคะนายนิสาโรธหรือในบอยที่เป็นหลานนะคะ
ได้ยินเสียงปืนก็วิ่งออกมาดู
แล้วตะโกนอย่ายิงบอยอย่ายิงบอย
แต่คนร้ายหันไปยิงค่ะ

แล้วคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
ก่อนเกิดเหตุคนร้ายขี่รถเลยบ้านของในบอยนะคะ

แล้วก็ขี่รถสวนกับรถกระบะของในบอยพอดี

บอยก็ขับรถกระบะไปจอดที่บ้านของนายนิสาโรธ
อยู่ห่างกันสามสิบเมตร

กับจุดที่ในบอยเป้าหมายยืนอยู่
ห่างกันประมาณยี่สิบห้าเมตรนะคะ

ก็เลยสันนิษฐานว่าคนร้าย
น่าจะเป็นมือปืนที่ชำนาญ
ในการยิงปืนนะคะ นายนิสาโรธเนี่ยโดนลูกหลงค่ะ

กระสุนเข้าใต้ราวนมซ้าย

ส่วนในบอยถูกยิงที่ชายโครงขวา
ที่แขนและสะโพกค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าม้วนไหมไม่ใช่ว่าที่มาตาลำตั้งไม่ใช่ตาตรงนั้นเนาะ ตาลำตั้งเนาะ
ตาที่ว่าเขายิงกันแล้วมันกูมัวกันป้าเข้ามากูมัว มันใส่หมวกกันน็อกกัน แต่ว่า
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจ

ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ
สันนิษฐานว่าคนร้ายใช้ปืนสองกระบอก
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เก็บปลอกกระสุนปืนได้ต่างสีกันค่ะ
ปลอกกระสุนสีตะกัวสิบเอ็ดปลอก
สีทองเหลืองอีกห้าปลอกนะคะ
เมื่อเช้านี้นางจีนจันทองอายุเจ็ดสิบเก้าปี
แม่ของนายนิสารสผู้ตาย
เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มค่ะ
แล้วก็กลับไปที่วัดเพื่อรดน้ำศพลูกชาย
ก็มีญาติมีชาวบ้านไปให้กำลังใจนะคะ
จีนบอกว่าในวันเกิดเหตุไม่อยู่บ้าน
เพราะว่าไปป้อนข้าวแม่อายุร้อยสิบสามปีแล้วนะคะ
อยู่บ้านอีกหลังนึงอยู่ใกล้กัน
นายนิสาโรธอยู่บ้านค่ะ
เห็นมือปืนมายิงในบอยผู้เป็นหลานชาย
นายนิสาโรธก็เลยวิ่งออกไปเหมือนกับจะไปห้ามอะค่ะ
คนร้ายก็เลยยิงนายนิสารสด้วย
จีนบอกว่าลูกชายที่เสียชีวิตเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
ก็อยู่บ้านเพราะว่ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาทต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนหลานชายก็ให้ช่วยดูวัวที่เลี้ยงไว้
ไม่รู้เหมือนกันว่าหลานชายไปมีปัญหากับใคร
จนถึงขั้นมีคนตามมายิงถึงบ้าน
ทำให้ลูกชายโดนลูกหลงไปด้วย
นี่โอ้ลูกบ้าวเราไปก้อนลูกบ้าวเหยียบเหยียบเหยียบก็ไม่ไม่รู้จุกกับเกลือกกันอยู่ตรงนั้นไก่หัวไก่หัวกับปึ้งปังปังปังเลย อ่า เวงออกไปเลยพอได้ยินเพื่อนเขามันหน่อยยิงบ่อย
ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายไปมีปัญหาอะไรกับใคร
ลูกชายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะคะ

ซึ่งคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวก็เลยมาก่อเหตุ
แล้วก็น่าจะได้รู้มาก่อนนะคะคือคนร้ายเนี่ยก่อนจะก่อเหตุ
ทำทีขอซื้อวัวก่อนจะได้ยินเสียงปืนแบบโอ้โหรัวหลายนัดเลยอะค่ะ

ถ้ามาถึงหัวก็มันก็อยู่กันของหัวเลยหมด ถ้าไม่ถึงหัวเลยอะ นั่นน่ะไม่รู้ ไม่หมดตั้มนะ
พลตำรวจรีกฤษดาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสพโคกชะงายเคยเรียกตัวในบอยคนเจ็บไปสอบปากคำนะคะ
คดีที่คนร้ายเอาไม้ทุบนายชะลิดขุนรักหรือโกเต๊ะอายุสามสิบสามปีเสียชีวิตที่คอกหมูอะค่ะ
ที่เราก็เคยนำเสนอข่าวนี้ไป จากการขยายผล น่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุสองคน
เพราะว่าในที่เกิดเหตุมีร่องรอยการลากร่างของโกเต๊ะ แล้วก็นำร่างไปพาดไว้ที่กำแพงคอกหมู
ในคดีนี้นะคะตำรวจเรียกตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำสองสามคนในจำนวนนี้ก็มีนายบอยคนเจ็บด้วย
ทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุในบอยไปดูดวงกับหมอดู
ชื่อแม่หมอหมามีเป็นร่างทรงนาคีนะคะ ชาวบ้านบอกว่าดูดวงแม่นมาก แล้วก็ทักในโสพลว่าดวงตกนะ ครับ
ถึงตายได้เลยนะ มีศัตรูจ้องจะทำร้ายนะนี่ค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปคุยกับหมอดูคนนี้นะคะ ครับ
แม่หมอมามีเนี่ยนะคะก็เล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
เมื่อยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาดูดวงให้ในบอยคนเจ็บจริงๆแต่ก็ดูดวงไปว่าชะตาถึงฆาต
ห้ามอยู่บ้านต้องหลบไปอยู่ที่อื่นไม่อย่างนั้นจะมีคนมายิงหรือมีคนมาทำร้าย
ต้องรอให้ผ่านวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมไปก่อนถึงจะรอด
บอยก็บอกแม่หมอว่าก็มีศัตรูจริงนั่นแหละก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าจะถูกทำร้าย
ก็ระวังตัวอยู่นี่นะคะ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมในบอยก็ถูกยิงจริง ๆแต่ไม่ถึงตายได้รับบาดเจ็บอืม
แม่หมอมามีก็เลยบอกว่า อาจจะเป็นเพราะมีคนตายแทน ก็เลยรอดชีวิตมาได้
เพราะเขาดวงไม่ดีอะไรแบบเนี้ยเขาเลยทักเขาอะค่ะค่อยดูให้เขาแบบระวังตัวด้วยนะคะ
คุณอยู่ในดวงตกอะไรแบบนี้ค่ะระวังด้วยเกณฑ์ตายหงมีดวงติดคุกก็มี
แต่คุณมีศักดิ์สิทธิ์มีตายายคุ้มครองคุณเลยตังแก้วคลาดตลอดเลยค่ะ
แต่ถ้าคุณอยู่ที่บ้านคุณจะตายนะหนูพูดอย่างนั้นแล้วหนูบอกแกว่าถ้าแกอยู่ที่ลูกขนำหรือที่สวนอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
ถ้าคุณยังไม่พ้นสามเอ็ดนี้คุณจะโดนเกณฑ์ตายโหงอะไรแบบนี้
ว่ามีหมดเลยนะถ้าคุณพ้นสามเอ็ดนี้
คุณจะดวงดีไม่เป็นไรแล้วหนูพูดอย่างนั้นค่ะ
ว่าแกดวงบวชมีแต่แกดื้อไม่บวชอะค่ะ
ว่าถ้าคุณไม่บวชดวงคุณจะตกนะคุณอย่างนี้นะคะ

ค่ะ เตือนแกตลอดเลย อืมทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ตรวจสอบเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
จากบ้านหลังที่เกิดเหตุก็มีเส้นทางที่คาดว่าคนร้าย
หลบหนีได้อยู่สักประมาณ สามถึงสี่ เส้นทาง
ทะลุกันสองตำบลนะคะบ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่ตำบลนาที่ท่อม
ก็สามารถหลบหนีไปได้ก็คือตำบลท่าแค กับตำบลร่มเมือง นะคะ ครับ
แต่ละเส้นทางก็จะเปลี่ยวค่ะแทบจะไม่มีบ้านคน
ถ้ากลางคืนเนี่ยมันก็ยิ่งง่ายต่อการหลบหนีของคนร้าย
คาดว่าคนร้ายอาจจะใช้เส้นทางต่างเหล่านี้ในการหลบหนีนะคะ